วันหยุดยาวนี้ถือว่าสภาพอากาศค่อนข้าง
ที่จะเป็นใจสำหรับการท่องเที่ยวเดินทาง

ใครที่อยากไปสัมผัสอากาศหนาวลมเย็น
คงได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นสมใจแน่นอน
ห่วงเวลาแบบนี้จะยาวนานไปแค่ไหน

อย่างที่บอกแล้วครับพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
อุณหภูมินั้นยังคงมีโอกาสลดลงอย่างต่อเนื่องโดยจะลดลงแบบนี้ไปจนถึงประมาณวันที่ สิบสอง
เพราะว่าขณะนี้เองปัจจัยสำคัญก็คือ
คือเรื่องของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่กำลังแรงทีเดียวนะครับ
หอบเอาความเย็นจากบริเวณทางตอนบนจากประเทศจีน
ค่อยแผลลงมาทางปีกตะวันออกของเอเชียนะครับ
แล้วก็แผลลงมาแถวบริเวณพื้นที่ทางฝั่งตะวันออกของจีน
ลงสู่เวียดนามแล้วก็เข้าสู่ไทยนะครับ
แบบนี้ก็จะทำให้บริเวณทางตอนบนในช่วงกลางวัน
อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับเพราะว่าแดดแรง
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับถึงแม้ว่าฝนจะลดลงนะครับ

ก็ทำให้คลื่นลมในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
ยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับเพราะว่าคลื่นนั้นสูงประมาณสองเมตร
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตร
นอกจากนี้เองก็ทำให้ฝนลดลง
เพราะว่าขณะนี้พบว่ามีหนึ่งปัจจัยก็คือ
ช่วยดูดฝนออกไปจากบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ลมหนาวที่แรงก็ดึงฝนให้มีการเลื่อนต่ำลงไปนะครับ
สู่บริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศมาเลเซียแทน

ก็จะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างสักส่วนใหญ่

จะพบว่าอากาศเย็นจะค่อยแผลลงมาปกกลุ่ม
บริเวณพื้นที่ทางตอนบนของไทยอย่างต่อเนื่อง
ส่วนสีเขียวถ้าหากไปดูต่อไป
ก็จะพบว่าสีฟ้าค่อยดันเอากลุ่มฝนนะครับ
เลื่อนต่ำลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ลงมาแบบนี้เรื่อยนะครับไปจนถึงวันที่สิบสองนะครับ
และสังเกตดูบริเวณทางฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์
จะเริ่มมีการก่อตัวของพายุหนึ่งลูก
พายุลูกนี้ก็คาดการณ์ว่ามีทิศทางมุ่งหน้าขึ้นไป

ซึ่งจะพบว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับ
พายุลูกนี้ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียว
ที่จะดึงฝนนั้นกลับขึ้นไป
กลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลาง

ก็จะเป็นช่วงตั้งแต่หลังวันที่สิบสามเป็นต้นไป

กลุ่มในบริเวณพื้นที่ตอนล่าง

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ